ข่าวนี้ก็ถือว่าอุกอาจโอ้โหนี่เริ่มต้นมาด้วยข่าวที่ค่อนข้างหนักพอสมควรเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเดือดจริงคุณคิงหันไปดูดูสิ
วัยรุ่นเปิดศึกกันหน้าผับแล้วขับกระบะตามมาพุ่งชน
คือความน่ากลัวก็คือภาพของมัน
หลังจากไปคำเหม็นกันมาในผับออกมาข้างนอกเจอกันกลางซอย
ก็มามีปัญหาแล้วมาตีกันไม่พอค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งมีสองฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งถึงขั้น
ขับรถพุ่งชนแล้วอีกคู่กรณีเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วมอเตอร์ไซค์มันไปถูกอัดก๊อปปี้กับรถอีกคันหนึ่งเลย
คุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์
โอ้โหนี่แหละค่ะเนี่ยตอนนี้ตอนนี้นี่คือมีเรื่องกัน
แล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ภาพมันตัดกลับไปคือเป็นจังหวะที่รถ
รถกระบะอัดไปพุ่งชนจริงคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นว่า
มันมีมอเตอร์ไซค์เขาตั้งใจจะไปชนมอเตอร์ไซค์ของคู่อริ
แล้วก็เลยอัดก๊อปปี้ไปกับรถอีกคันหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อช่วงตีหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
มีพลเมืองดีเขาถ่ายภาพไว้ตอนวัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาดกันหน้าผับ
ก็อย่างที่บอกว่าไปคำเหม็นกันมา
ในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
แล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยพากันแยกย้ายนะคะออกจากผับไปค่ะ
ไม่นานค่ะออกมาเจอกันกลางซอยซอยตรงนี้คือซอยบางปลานะคะ
พอมาเจอกันก็เปิดฉากจัดกันอย่างบ้าคลั่งเขาใช้คำนี้นะคะ
มีทั้งมีดทั้งปืนดังขึ้นหลายนัด
และยังมีการขับรถกระบะพุ่งชนด้วยอย่างที่ขวัญบอก
ห่างจากจุดตรงนั้นมาอีกหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้
อะทีมงานมีภาพตอนพุ่งชนอีกทีนี่อะลองดูนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ มันมีมอเตอร์ไซค์นะคะที่ถูกอัดก๊อปปี้ไป
วัยรุ่นที่อยู่บนหลังรถคันนั้นกระโดดลงมาตามลงมาไปไล่ฟันเขาอีกนะคะไม่จบนะคะเหตุการณ์นี้
อะก็สุดท้ายกลายเป็นว่าทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งรายเลยค่ะ
หลังจากพุ่งชนแบบนี้ถอยรถกระบะออกไปแล้วขับหนีออกไปนะคะ
ก็จะมีรถที่พังเสียหายเพราะว่าจอดอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วมันก็จะมีรถคันนี้เขาพุ่งไปเหมือนเป็นร้านสะดวกซักคือเข้าไปไปพุ่งชนบริเวณหน้าร้านด้วยครับ
อย่างที่ขวัญบอกเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืน ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ
ตำรวจสภบางพลีก็ไปเจอกับศพของนายภูวันจันประทัดหรือว่าในนิวอายุ ยี่สิบ ปีค่ะเป็นชาวลาว
นอนหงายเสียชีวิตอยู่นะคะแล้วตรงบริเวณข้างรถมอเตอร์ไซค์สีแดงเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่า
ถูกพังชนพังยับเยินทั้งคันนะคะยังไปเจอกับรถกระบะสี่ประตูคันนั้น
แหละที่ขวัญบอกสภาพก็คือพุ่งเข้าไปตรงร้านสะดวกซักด้วยมีคนบาดเจ็บอีก
หนึ่งคนก็คือเพื่อนเขานั่นแหละค่ะเป็นชาวกัมพูชา

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าก็คงจะมีเรื่องกันมาตั้งแต่ในสถานบันเทิงนี่แหละ

จริงก็มีปัญหากันทั้งสองฝ่ายก็ต้องตามทั้งสองฝ่ายนี่แหละ
มาสอบสวนโดยเฉพาะคนที่ขับรถชนเขาจนตายด้วยนะ
ไปดูกล้องวงจรปิดด้วยใช่ค่ะ
คือกะว่าชนแล้วก็อัดกับรถอีกคันหนึ่งเต็มแรงเลยนะครับ